ส่วนเรื่องของตัวเลขทีนี้เรามาดูตัวเลขในประเทศเรากันหน่อยนะคะ
ที่ทำให้เป็นที่มาของการประกาศมาตรการควบคุมครอบคลุมทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดในวันนี้
ก็คือตัวเลขที่สบคประกาศออกมานะคะ

เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ต่างประเทศ ห้า ราย
ยอดสะสมรวมทั้งหมดนะคะ สามหมื่นเก้าพันสามสิบแปด ราย
มาตรการเข้มนะคะก็นี่แหละค่ะอย่างที่ดิฉันเล่าให้ฟังทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ก็เป็นการประกาศออกมาล่าสุดของทางสบคนะคะ
พื้นที่ไปดูพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่
ที่จังหวัดเชียงใหม่หน่อยนะคะเป็นจังหวัดที่ถูกยกระดับการควบคุม
เป็นพื้นที่สีแดงเป็นอันดับต้นเลยนะคะ
ที่มีการแพร่ระบาดสูงสุดของประเทศ
ผู้ป่วยเอาเฉพาะวันนี้วันเดียว
น่าเป็นห่วงนะคะทะลุสองร้อย
บรรยากาศค่ะแต่ละพื้นที่เนี่ยนะคะ
ปกติแล้วเชียงใหม่น่าจะเป็นจุดที่หมายของใครหลายคนนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวนี่เป็นอันดับต้นเลยแต่สภาพที่คุณผู้ชมเห็นเงียบเหงา

คนส่วนใหญ่ใช้รถส่วนตัวเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ
นอกจากนี้ผู้ว่าเชียงใหม่ยังมีหนังสือคำสั่งด่วนที่สุดให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่
ส่วนจังหวัดอื่นก็เช่นเดียวกันนะคะตอนนี้ประกาศออกมาแล้วนะคะ
อีกหนึ่งเรื่องที่คนถามกันเยอะสงสัยกันเยอะก็คือเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า
คือหลายคนก็เปรียบเทียบเขาก็ติดตามข่าวจากทั่วโลกนะคะ
จากต่างประเทศฝั่งยุโรปบ้างอเมริกาบ้างก็บอกเอ๊ะเมืองไทย

ประชาชนเนี่ยหกสิบกว่าล้านคนเนี่ยฉีดไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเหรอ
มันเพียงพอไหมเรื่องนี้มาฟังคำตอบกันหน่อยนะคะ
นายแพทย์เฉวดสรรนามวาดรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองควบคุมโรค
และภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยเราก็ฉีดตามเป้าที่วางเอาไว้นั่นแหละ
คือเราได้รับวัคซีนมาน้อยมันก็เลยดูเหมือนน้อย
แต่เดี๋ยวมิถุนายนเนี่ยได้ฉีดแบบว่าโอ้โหเต็มที่แน่นอน
โดยณปัจจุบันนี้นะคะเรามีผู้รับวัคซีนเข็มแรกเนี่ย สามพันเก้าสิบหก ราย
ผู้ที่ฉีดวัคซีนครบสองเข็ม หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด ราย
ถ้ารวมทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะคนไทยที่รับวัคซีนตอนนี้
ฉีดไปแล้วทั้งหมด ห้าแสนแปดหมื่นหกพัน กว่าเข็ม
แบ่งเป็นเข็มที่หนึ่งฉีดไป ห้าแสนหนึ่งหมื่น กว่าเข็ม
เข็มที่สองฉีดไปเจ็ดหมื่นห้าพันกว่าเข็มนะคะ
อันนี้คือจำนวนแล้วก็ปริมาณของวัคซีนที่ได้ถูกแจกจ่ายไป
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
นายแพทย์เฉวตสรรยังระบุด้วยนะคะว่า
ฉีดวัคซีนที่ผ่านมาถือว่าเป็นไปตามเป้านะ
ไม่ได้น้อยเกินไปคือจัดสรรเอาไว้ตั้งแต่แรก

แต่อาจจะดูไม่เยอะก็เพราะว่าเรามีวัคซีนจำกัดอยู่
ระยะแรกก็ต้องฉีดให้กับกลุ่มบุคคลเสี่ยงบุคลากรทางแพทย์
ที่มีการแบ่งระดับเอาไว้ก่อน
ส่วนประชาชนทั่วไปเนี่ยจะได้รับวัคซีนอย่างเต็มที่เมื่อไหร่
ฟังคำตอบชัดจากคุณหมอกันเลยค่ะ
คำถามที่ว่าประชาชนทั่วไปจะได้ฉีดเมื่อไหร่นะครับ
ต้องเรียนว่าในช่วงที่เราจะได้รับวัคซีนมาในปริมาณมาก
ก็จะเป็นในเดือนมิถุนายนนะครับ

ที่ผ่านมาเราได้ สองแสนแปดแสนหนึ่งล้านนะครับ
ก็มีการฉีดตามเป้าหมาย
แล้วก็เรียกว่าจำนวนอาจจะดูไม่เยอะ
เพราะว่าเรามีวัคซีนในจำนวนจำกัด

นะครับ เพราะฉะนั้นข้อถามในเรื่องของ

เดือนกรกฎาคมเนี่ยมีล็อต สิบ ล้านโดส
ก็จะยิ่งเพิ่มจำนวนทวีขึ้นไปได้อีก

ประชาชนบางส่วนก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวนะบอกว่า

เพราะไม่แน่ใจว่าวัคซีนของสองบริษัทที่รัฐเอามาฉีดให้
มันจะมีประสิทธิภาพเพียงพอในการป้องกันโควิด สิบเก้า
สายพันธุ์อังกฤษที่ระบาดอยู่ตอนนี้ไหม

ยกเลิกใช้วัคซีนหนึ่งในสองยี่ห้อที่ไทยกำลังใช้อยู่

อยากให้รัฐช่วยสร้างความมั่นใจมากกว่านี้ได้ไหม
เราฉีดแล้วถ้าเกิดว่ามีเป็นอันตรายอะไร
หรือมีผลอะไรที่ตามมาเนี่ยรัฐบาลจะมีการช่วยเยียวยา
เหมือนสร้างความมั่นใจให้ประชาชน

เราก็ยังกล้ากลัวอยู่อย่างนี้ค่ะ
ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเองก็ออกมาย้ำหลายครั้ง
ว่าวัคซีนของโควิดสิบเก้าที่ไทยใช้อยู่
มีประสิทธิภาพสูงมีความปลอดภัย

อย่างน้อยที่สุดเนี่ยถ้าติดเชื้อก็จะทำให้อาการไม่รุนแรง